แต่ว่านายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวที่กระบี

บอกว่าอยากที่จะให้รัฐบาลทบทวนดูอีกสักทีดีไหม
เรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าฐานหิน

แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยซบเซาลงค่ะ

กลุ่มชาวบ้านที่เห็นด้วยเขาก็เดินทางไปยื่นหนังสือ

ที่จะให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนี้
แล้วก็เชื่อค่ะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
จะนำเทคโนโลยีที่ดีมาใช้ในการก่อสร้าง

อดีตกำนันตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
พร้อมด้วยชาวบ้านจากหลากหลายอำเภอกว่าห้าร้อยคน
เดินทางไปที่สารากลางจังหวัด
แล้วก็ชูป้ายขอบคุณนายกรัฐมนตรี
ที่มีมติให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน

ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ลงมารับหนังสือจากตัวแทนค่ะ
นายดำรัฐบอกนะคะว่าวันนี้ชาวบ้านจากหลายพื้นที่
รวมตัวนัดหมายกันมาเพื่อให้กำลังใจ

นายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรี
ที่มีมติให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
และท่าเทียบเรือเพื่อขนส่งฐานหิน

จะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิต
ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เขามองอีกแบบนึงค่ะ
เขาบอกว่าภาคท่องเที่ยวและภาคเอกชนในพื้นที่
ไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าฐานหิน
เพราะไม่มั่นใจในระบบเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้
ที่รู้มาล่าสุดเนี่ยไม่ได้นำเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
หรือว่าเยอรมันมาใช้แต่เป็นเทคโนโลยีจากจีนค่ะ
ก็เกรงว่าถ้าหากเกิดมลพิษขึ้น
นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศอาจจะไม่เดินทางมา
แล้วก็จะทำให้ภาพรวมของธุรกิจท่องเที่ยวที่สร้างกันมายาวนาน
ต้องเสียหายหนักก็เลยอยากที่จะให้รัฐบาลช่วยทบทวนอีกครั้งหนึ่ง